คุณผู้ชมครับเรามาตามกันต่อเรื่องของ
กรณีสาวถูกสามีสาดน้ำกรดใส่จนเสียชีวิต
แล้วก็ไปรักษาตัวนะครับ

ก็บอกว่าทางโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษา

สาดกรดสาวตายโรงพยาบาลเกล้าฟ้องสื่อ
เพราะเมื่อวานทางโรงพยาบาลเชิญสื่อมวลชน

ไปรับฟังการแถลงของโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีผู้มนวยการโรงพยาบาลแล้วก็มีทนายความของโรงพยาบาล
ปรากฏว่าสื่อก็งง
ตกลงแล้วที่เรียกมาบอกว่าจะแถลงคืออะไร
สรุปก็คือให้บอกว่าจะฟ้องสื่อ
ใช่เดี๋ยวเราสองคนอ่านข่าวนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะ

ทางผู้เสียหายกล่าวหาว่าโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษา

โรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธการรักษา
แต่โรงพยาบาลเคยออกมาบอกแล้ว
เราก็นำเสนอข่าวไปว่าโรงพยาบาลไม่ได้ปฏิเสธการรักษา

ก็โรงพยาบาลเขาก็บอกแบบนี้ไงคุณว่า
ที่มีสื่อนำเสนอกันออกไปไม่เป็นความจริงและไม่ครบ

เมื่อวานนี้ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากโรงพยาบาลพระราม๒
เพื่อดูแลเกี่ยวกับกฎหมายก็คือนายสุรพัฒน์ประพาพร
พร้อมด้วยทางด้านของแพทย์หญิงวัลภา
ชัยมโนวงศ์ภูมิในการโรงพยาบาลพระรามสอง

โดยทนายความเป็นผู้แถลงเป็นหลัก
ทนายความสุรพัฒน์บอกว่าได้รับมอบอำนาจให้มาดูแลคดีนี้
เรื่องดังกล่าวโรงพยาบาลทำตามขั้นตอนการรักษา
ตามที่แถลงไปตั้งแต่วันแรก
ส่วนหลักฐานต่างส่งมอบให้กระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ตามขั้นตอนเป็นความลับไม่อาจที่จะเสนอได้
ส่วนสื่อที่เสนอข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริง
จะดำเนินการตามกฎหมาย
โรงพยาบาลพร้อมชี้แจงตามขบวนการ
กระทรวงสาธารณสุขตำรวจและนิติเวศ
ส่วนประเด็นการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์
วันที่นางสาวช่อลัดดาเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลพระรามสอง
ก็ยืนยันนะครับว่าโรงพยาบาลมีแพทย์ประจำ
ซึ่งได้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับกระทรวงสาธารณสุข

และขอให้รอผลตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุข
ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ
ในสื่อที่ออกมาเนี่ยครับบอกว่าอยู่ว่าเป็นอย่างนี้
เหมือนสื่อเนี่ยฟังความอยู่ฝ่ายเดียว
แต่ทางผมเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ได้ดูข้อมูลตรวจสอบมันถูกต้องทุกอย่างเนี่ย

แต่ถามว่าทำไมโรงพยาบาลไม่ชี้แจงหรือไม่นำเอกสารมาแสดงเนี่ย
อันนั้นเป็นเอกสารที่เราต้องชี้แจงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขที่ตรวจสอบหรือพนักงานสอบสวน
คือสื่อก็สงสัยนะสื่อก็ถามกลับไป
เรื่องไหนบ้างที่สื่อเสนอไม่เป็นความจริงแล้วก็จะมีการฟ้องร้องกันคะอะไรอย่างนี้
นายสุรพัฒนายความของโรงพยาบาลก็บอกว่า
เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะจะมีผลทางคดี

เรียกผู้สื่อข่าวมาวันนี้เพื่อรับทราบว่าโรงพยาบาลจะฟ้องสื่อเท่านั้นใช่หรือไม่คะ
ทนายความตอบเพียงว่าไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นความลับและมีผลกับคดี

ส่วนเรื่องของการจะฟ้องร้องนายอาชียะ
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับนายแพทย์พีระคณานุวัฒน์นะครับ
ซึ่งวันนั้นที่เป็นข่าวโต้เถียงกัน
ก็ระหว่างนายแพทย์พีระกับคุณอัจฉริยะเนี่ยนะฮะ
บอกว่าก็เป็นเรื่องของคุณหมอพีระเขา

รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายเท่านั้น
และที่เราฟ้องสื่อเพราะสื่อเสนอข่าวอยู่ฝ่ายเดียว
เหมือนฟังความข้างเดียวโรงพยาบาลเปิดมา ยี่สิบ กว่าปี
ถ้าไม่ได้มาตรฐานคงปิดไปแล้ว
ส่วนการปรับปรุงถ้าทางกระทรวงสาธารณสุขแนะนำมาก็ต้องทำนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวของนายอาชียะ
รับเรื่องร้องทุกข์กระทรวงสาธารณสุขด้วย
บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการ
โดยฝั่งโรงพยาบาลพระรามสองก็จะส่งตัวแทนเข้าให้ข้อมูล
กับคณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน

ในการให้กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาลพระราม๒
โดยจะให้เงินสินบนเป็นรายกรณี
อีกทั้งยังมีโบนัสให้อีกด้วย
นี่เป็นสิ่งที่นายอาชญะจะออกมาแฉอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

เจอกันแน่ระหว่างนายอาชียะกับเจ้าหน้าที่

ที่จะเข้าพบกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ว่าราชการกรุงเทพมนครให้ตรวจสอบ
กำกับดูแลเรื่องการตรวจสอบอาคาร
ของโรงพยาบาลพระรามสองกับเครือข่ายนะครับ
พร้อมยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นรายชื่อ
ของผู้ที่ถูกโรงพยาบาลนำไปใช้เบิกเงินทั้ง
ที่ไม่เคยไปรักษากับเอกสารที่โรงพยาบาลติดสินบน
กู้ภัยย่านพระรามสองเสนอเงินสินบน

ก็ความเคลื่อนไหวติดตามกันทุกวันนะครับ
พฤศจิกายนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของนายอาชียะอีกนะครับ
อัชริยะก็เล่นไม่ปล่อยเลยนะคะยาวต่อเนื่องเลย
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือสื่อก็นำเสนอแบบที่โรงพยาบาลแถลงมานั่นแหละ